ไปดูต่อกันที่คู่รักสายชิวคู่นี้กันหน่อยดีกว่า
ถ้าใครไปเช็คอินริมทะเลเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะเจอรูปของคู่นี้บ่อยเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาสายเที่ยวสายชิลสายพักผ่อนเข้ากันเข้ากันค่ะ
แล้วเนี่ยสาวปางกัญญาลันนะคะก็โพสต์รูปริมทะเลบ่อยมากช่วงนี้อาจจะแบบฟิลพักผ่อนนะคะ
แชะเก็บภาพสาวปรางให้ด้วยนะคะ
ยื่นกล้องให้ก็ถ่ายแชะสี่ซ้าห้ารูปสวยไม่สวยก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ปรางก็ลงทุกรูปที่โต้งถ่ายแล้วค่ะ
แล้วก็ลงปุ๊บคนกดไลค์เยอะมาก
ไลค์พุ่งกระฉูดทุกทีเลยนะคะ
ส่วนข่าวลือข่าวเมาส์ที่เขาบอกเฮ้ยมันเป็นข่าวดีของคู่นี้
นั่นก็คือโต้งทูพีแอบขอปรางแต่งงานแล้วหรือเปล่านะ
สืบมาเขาบอกว่ามีมูลนะคุณผู้ชม
ด้วยว่าเริ่มคุยเรื่องเรือนหอกันแล้วว่า

ที่ถ่ายมาต้องลงทั้งหมดเขาบอกว่าน่ารัก

รูปที่ต้องถ่ายยอดไลค์เยอะมากเลยนะ แฟนได้ยังไง

ไม่เคยพูดเหรอ หนูไม่เคยพูดเหรอ?
ไม่ได้ขอแต่เหมือนก็มีมี plan

อยากจะขยับขยายที่อยู่อะไรของเขา
หนูก็บอกซื้อเลยได้เต็มที่
แต่ว่ายังยังไม่แต่ง ยังไม่อยากแต่งยังยัง

ดูใจกันมาสิบกว่าปีแล้วนะคุณผู้ชมนะ

หน้าตาละไม้คล้ายคนดังคล้ายใครรู้ป่ะ
ยายป๋อมแปมเธอเที่ยวไทยไงเออ

ส่วนตัวของคุณโต้งเองเนี่ยเขาก็สนิทกับ

ตาโตปากนิดจมูกโด่ง

ยายป๋อมแปมแต่งตัวเป็นฮิปพอปก็โต้งทูพี

เขาก็จะชอบส่งมาให้หนูดูตลอด

เขิน

แล้วพี่ท็อปเขาจะ
เขาจะมีแบบมีมาสมีลูกเขา
อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือน แล้วตัวปางเองปางว่าเหมือนไหม

แต่ยายปอมแปมก็เหมือนอยู่หลายคนนะคุณผู้ชมนะ

ยายปอมแปมอาจจะขึ้นเวทีแทนก็ได้นะ